คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
อุดรธานีมีอุบัติเหตุหนุ่มขับรถกระบะพุ่งชนรถจักรยานยนต์
ทำให้คุณยายวัยหกสิบกว่าปีที่ขี่จักรยานยนต์เสียชีวิตนะครับ
ส่วนคนขับกระบะบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถกระบะพุ่งชนรถจักรยานยนต์ก่อนจะเสียหลักพุ่งชนร้านขายมะพร้าวข้างทางอย่างจังจนข้าวของกระจัดกระจายฝุ่นฟุ้งไปทั่วบริเวณเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนนิติโยในพื้นที่บ้านโนนขมิ้นตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีหลังเกิดเหตุตำรวจเข้าตรวจสอบพบรถ
ถูกชนพังยับเยินใกล้กันพบนางสายพินแก้วศรีโทอายุหกสิบสองปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ถูกชนเสียชีวิต

อัดติดกับรั้วเต็นต์รถมือสอง
ภายในรถพบนายวัญชัยทศธนาพรอายุสามสิบแปดปี
คนขับหายใจรวยรินอยู่หลังพวงมาลัย
และมีภรรยาและลูกอีกสามคนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
สอบสวนภรรยาคนขับรถกระบะทราบว่า
สามีขับรถพาแม่และครอบครัวมาเที่ยวงานประจำปีทุ่งศรีเมือง

แล้วชนท้ายรถคันหน้าจึงคว้าพวงมาลัยหักหลบ

ที่จังหวัดสงขลาเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนต้นไม้ร่องกลางถนนสายเอเชีย
ในพื้นที่หมู่หกตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลา

เกิดขึ้นทำให้ชายหญิงสองคนเสียชีวิตในห้องโดยสาร

กู้ภัยนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
และนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากซากรถ
สอบสวนทราบว่าผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บทั้งเจ็ดคน
กลับจากเยี่ยมญาติที่โรงพยาบาลหาดใหญ่
และกำลังเดินทางกลับบ้านที่อำเภอรัฐภูมิจังหวัดสงขลา

ปิดท้ายด้วยกล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะเจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยวสองคน

จู่มีรถกระบะสีดำพุ่งมาชนร้านขายก๋วยเตี๋ยวอย่างจัง

เจ้าของร้านและแฟนสาวถูกชนจนกระเด็น
ก่อนจะถูกน้ำในหม้อต้มลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวสาดใส่ทั้งสองคน
ได้รับบาดเจ็บข้าวของกระจัดกระจาย

เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวกอดแฟนสาวที่กำลังตกใจเอาไว้แน่น
ซึ่งเคราะห์ดีที่ทั้งสองคนรอดชีวิตมาได้
ส่วนลูกค้าที่นั่งรอก๋วยเตี๋ยวสามารถกระโดดหนีไปได้อย่างปลอดภัย
ที่เกิดเหตุเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวในพื้นที่บ้านท่าข้ามใต้
ตำบลหางดงอำเภอฮอตจังหวัดเชียงใหม่
ปติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถกระบะฟอร์ดสีดำคันก่อเหตุ
ได้รับความเสียหายล้อหน้าซ้ายและล้อหลังด้านขวา
รวมถึงมีรถกระบะโตโยต้าสีดำได้รับความเสียหายอีกหนึ่งคัน
จากการสอบสวนนายทิติพัฒน์พันนาพิสิทธิกุล

ก่อนเกิดเหตุมีลูกค้าขับรถกระบะโตโยต้าสีดำ

พุ่งมาชนท้ายรถที่จอดอยู่ข้างทางอย่างจัง
ทำให้รถกระบะโตโยต้าพุ่งมาชนกับร้านก๋วยเตี๋ยวจนพังยับเยิน
ซึ่งแฟนสาวของนายทิติพัฒน์ได้รับบาดเจ็บที่สะโพกจากแรงกระแทก
ส่วนสาเหตุเกิดจากคนขับรถกระบะฟอร์ดมีอาการหลับใน